ท่านผู้ชมครับ หลังจากเสร็จพิธีไว้อาลัยวันแรกให้กับคุณแตงโม
นี่ล่าสุดคุณแม่พนิดานี่ฮะ
คุณแม่พนิดาสุริยุทธโยธินคุณแม่คุณแตงโม
ออกมาขอบคุณผู้ที่มาร่วมแสดงความอาลัย
พร้อมกับเปิดเผยถึงช่วงนาทีที่ปโรเบิร์ตแล้วก็จ๊อป

คุณแม่พนิดาบอกว่าไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกันเพิ่มเติมนะครับ

ที่เห็นรับดอกไม้นี่ก็ถือว่ารับตามมารยาท
นี่ฮะ หลังจากนั้นทางทนายกฤษณะ
ก็ขอตัวพาคุณแม่ไปพักผ่อนก่อน

ระหว่างเดินไปขึ้นรถนักข่าวก็พยายามสอบถามเพิ่มเติม
ทนายกิจสนะบอกว่าวันนี้คุณแม่เหนื่อยมากแล้ว
นี่ถึงขั้นคุณแม่จะเป็นลมเลยนะฮะวันนี้

แต่ก็ต้องเข้าใจแล้วนะคุณแม่หกสิบกว่าแล้ว ใช่ไหมฮะ ค่ะ
เมื่อวานไปสพเมืองนนท์ก็โอ้โหจะเป็นลม
เมื่อวันก่อนเมื่อวันก่อนผมก็เป็นห่วงเป็นห่วง

คิดว่าคุณแม่ก็อาจจะพักผ่อนไม่พอด้วยล่ะ
บอกว่าวันนี้ยังไม่ขอพูดอะไรเพิ่มเติมเรื่องของคดีของคุณแตงโมนะครับ
แต่บอกว่ามีข้อมูลใหม่นะฮะ ได้ข้อมูลใหม่มาเดี๋ยวขอไปวิเคราะห์ก่อน
คืนนี้ขอไปวิเคราะห์ก่อน พรุ่งนี้จะพูดให้ฟังนะ
แล้วหากเป็นข้อมูลที่มันร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย

ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าเอ๊ะพี่ข้อมูลใหม่นี่มันเกี่ยวกับอะไร
เพราะถ้าบอกไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะเสียต่อรูปคดี
มันมีความเสี่ยงที่จะเสียต่อรูปคดี
ส่วนเรื่องการขออายัดศพคุณแตงโม
เพื่อเอาไว้ชนะสูตรอีกรอบนึงเนี่ย
ทนายกิจสนะบอกว่าตอนนี้ยังตอบไม่ได้
ถ้ากับว่าพิธีวันแรกวันนี้ก็เสร็จสิ้นผ่านไปเรียบร้อยนะฮะ
คือคุณแม่ก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ชาวเน็ตให้ความสนใจ
ในหลายเรื่องอย่างก่อนหน้านี้ก็เห็นว่าคุณแม่ไปเดินซื้อของ
ถามทวงถามไปแบบนั้นแต่มันก็เป็นสิทธิ์คุณแม่คุณแม่เขาก็มีของที่ต้องซื้อต้องอะไรเหมือนกัน
ล่าสุดค่ะ มาอีกหนึ่งกิจวัตรแล้วนะคะเขาบอกว่าคุณแม่เนี่ยเคยบอกเอาไว้ช่วงพักฟื้นจากอาการหน้ามืดที่สภ.เมืองนนทบุรีเมื่อวันก่อนอะเก้ามีนาคมอะ
ที่คุณแม่ใส่เสื้อสีดำบอกคุณแม่ไม่ค่อยสนใจโลกโซเชียลเท่าไหร่เรื่องกระแสสังคมอะไรไม่ได้เครียดเรื่องกระแสสังคม
ร้องเพลงนะ ค่ะคุณแม่บอกก็ร้องทุกวันคุณแม่ได้แชมป์ด้วยนะได้ลำดับเพชรสองเพลง
ได้เพชรสองเพลง เออมัน เป็นยังไง มาลองดูไหมคะลองฟังไหม คะ เนี่ยค่ะ ก็ชาว อันนี้ได้
ได้เพชรด้วยใช่ไหม เห็นบอกได้เพชรด้วยคือชาวเน็ตเขาก็ถามว่าแบบเอ๊ะ แม่ร้องเพลงวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์เลยนะ
ครับ มันหนึ่งวันหลังจากที่แบบยังไม่อาจข้ามวันแค่นิดเดียวเองอะในวันที่คุณตังโมเกิดแบบประสบเหตุอะ
แล้วแม่มาร้องเพลงวันที่ยี่สิบห้าเลยเหรอไหนบอกไม่ค่อยเก่งเทคโนโลยีไง

จำกันได้ก็คือคุณแม่ก็ไม่ใช่คนแรกที่รู้เรื่อง

สุดท้ายแล้วคุณแม่เนี่ยน่าจะเป็นคนเกือบจะทีหลังสุดแล้วด้วยซ้ำ
คุณแม่ออกมาถามว่าทำไมไม่มีใครบอกแม่อืม
อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณแม่ด้วยนะคะ
คือเราไปตรวจสอบไทม์ไลน์ดูแล้วเนี่ย
ที่เขาถามว่าเอ๊ะทำไมร้องเพลงวันที่ยี่สิบห้า
ที่เราตามข่าวกันก็คือคุณตังโมตกเรือสี่ทุ่มครึ่งยี่สิบสี่กุมภาพันธ์

แต่ที่คุณแม่ร้องเพลงเนี่ยเป็นช่วงห้าทุ่มหนึ่งนาที

ไปถึงตีหนึ่งหกนาทีของยี่สิบห้ากุมภาพันธ์
ก็ช่วงเวลาใกล้เคียงกันกับที่เกิดเหตุอะเนาะ
ซึ่งตอนนั้นน่ะคุณแม่ยังไม่รู้ข่าว

ชาวเน็ตก็เลยไปถามว่าแม่ลูกตกเรือแม่ยังร้องเพลงอีกเหรอยี่สิบห้ากุมภาพันธ์
ไม่ใช่ว่าผ่านข้ามวันไปแล้วแม่ยังมาร้องเพลงอย่างนั้น

เพราะถ้าจำได้คุณแม่ไปถึงท่าเรือก็
ตีสามตีสี่อยู่นะ ที่บอกเพิ่งมารู้ข่าวแล้วก็รีบมาที่ท่าเรือ ใช่
พิบูลสงครามหนึ่งค่ะคือร้องในช่วงคาบเกี่ยวตรงนั้น
แต่ถามว่าหลังจากนั้นคุณแม่มีร้องอีกไหม

ที่บอกว่าแบบโอ้โหวิงเวียนจะไปลมใส่เสื้อสีดำอะ

ทุ่มครึ่งคุณแม่มาร้องเพลงอีกครั้ง
ชื่อเพลงว่ารักอย่ารู้คลาย
ต้นฉบับขับร้องโดยคุณกุ้งกิติคุณเชียนสงนะคะ
มีคนยอดเข้าไปฟังคุณแม่เนี่ย

แต่ก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์หลากหลายความคิดเห็นค่ะ
แต่ว่าความจริงแล้วบางทีคนเรา
หาวิธีการในการผ่อนคลายคลายเครียดเนี่ย

ใช่คือต้องบอกแบบนี้ว่า
บางคนเสียใจอาจจะร้องไห้ฟูมฟาย
บางคนเสียใจอาจจะไม่ได้ร้องไห้ก็ได้

คือแต่ละคนมีวิธีในการรับมือกับความสูญเสีย
หรือว่าความเศร้าศกเสียใจที่มันไม่เหมือนกัน
อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกคนด้วย